อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนนั้นกำลังลองรุ้น
ใจจดใจจอกกับเรื่องของการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล
จริงแล้วตั้งแต่หนึ่งเมษายนไม่มีการออกมา

มาสิบหกเมษายนก็ไม่มี

แต่ล่าสุดเหมือนกับว่าอาจจะเลื่อนเป็นสิบหกพฤษภาคมอีก
ไปอีกงวดนึง เพราะผู้ค้าบอกว่าก็ขายไม่ได้อะ
มีทั้งเคอร์ฟิลล์มีทั้งเรื่องของโควิด
เขาจะไปขายที่ไหนคนไม่ออกจากบ้านเลย

แล้วก็สำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาลครับ
ขอให้พิจารณาเลื่อนการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
เดิมเลื่อนมาจากหนึ่งเมษายนให้ไปออกสองพฤษภาคม
แต่ขอให้เลื่อนออกไปอีกหนึ่งงวด
หมายความว่าเอางวดของหนึ่งเมษายนไปออกสิบหกพฤษภาคมเลย
หลังจากมาตรการของรัฐเข้มข้นมาก
ถึงสามสิบเมษายนก็ทำให้ผู้ค้าออกไปขายของนอกพื้นที่ไม่ได้

เพราะว่าถ้ารัฐบาลยังจะออกรางวัลตามเดิมคือสองพฤษภาคม
ทำให้ผู้ค้าเนี่ยมีเวลาในการจำหน่ายสลากเพียงหนึ่งวัน

เขาบอกว่าสลากที่มีอยู่ที่มือเนี่ย

นะเอาไปฟังเสียงของตัวแทนสลากนะฮะ

แต่ตอนนี้ปิดไปเปิดวันที่สามสิบเมษาซึ่งเราไม่มีเวลาขายเลยครับ
เพราะว่าเราออกมาก็ไม่รู้จะไปขายให้ใครเพราะว่าทุกคนอยู่แต่ในบ้านแล้วก็
เสี่ยงทุกคนกลัวครับตอนนี้กลัวกันหมดเราก็กลัวครับ
แต่ถ้าไม่เลื่อนให้เราเราก็ต้องเสี่ยงออกมาขายครับ
เพราะว่าโควิดเราก็กลัวครับแต่ว่าครอบครัวเราต้องกินต้องใช้
ถ้าเราไม่ออกมาขายทุนพวกเราที่มีอยู่นะฮะ
มันก็จะจมอยู่กับลอตเตอรี่เราก็ไม่สามารถเอาทุนไปซื้องวดต่อไปได้
เราก็ต้องเสี่ยงฮะเพราะว่าผมมองว่าถ้าไม่เลื่อนให้เราเนี่ย
คนที่ป่วยหรือว่าคนที่เสี่ยงกักตัวอยู่สิบสี่วันเนี่ย
ทุกคนก็ต้องแข็งใจออกมาขาย
ทีนี้เดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยก็สิบสามวันแล้วนะ
สำนักงานสลากก็เลื่อนออกมาแล้วครั้งหนึ่งคุณผู้ชมนะฮะ
บอกว่าเป็นการเลื่อนครั้งประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้
เพื่อป้องกันการระบาดของโควิดสิบเก้านะครับ
ระหว่างผู้ซื้อผู้ขายก็ลดการเจอหน้ากันลดการสัมผัสสลากกันไปมา
ส่วนการพิจารณาเนี่ยนะเดี๋ยววันพุธนี้เรียกประชุมด่วนเลยโดยประธานบอร์ดกองสลาก
จะไปดูกันในที่ประชุมว่าจะเลื่อนหรือเปล่า
เพราะต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าการแพร่ระบาดของโควิดนั้น
มันคือวาระสำคัญมากที่จะเอาไปศึกษาแล้วก็ไปประชุมกันวันพุธนี้

สลากงวดวันที่หนึ่งเมษายน

ไม่สองพฤษภาคมก็เป็นสิบหกพฤษภาคม